พนักงานแม่บ้านการเคหาที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านจะไปทำงานในช่วงเช้า
ทีนี้ผ่านศาลก็เลยแวะสักหน่อย
แวะจุดทูบจุดทูบไหว้สารระหว่างที่จะไปทำงานนะคะ
โดยลงจากรถจักรยานยนต์ของตัวเองและเสียบกุญแจคาไว้ที่คอรถเลย
ผมเดาถูกเลย ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ถูก ขโมย ไปในทันที ขโมยไป นะคะซึ่งหันมาเจอคนร้ายพอดีแต่ว่าวิ่งไม่ทันค่ะ เขาขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ครับ

ทุ่มในวันเดียวกันคนร้ายเอารถจักรยานยนต์มาคืนที่จุดเดิมที่หน้าศาล

ไม่รู้มีอะไรหรือเปล่านะไม่น่าจะมีนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่าทำไมเขาถึงเอามาคืน

นางบัวรวยเต็มใจอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี มีอาชีพเป็นแม่บ้านอยู่ที่การเคหะเชียงใหม่

กำลังจะไปทำงานทำงานอยู่ที่สำนักงานการ
ระหว่างทางคิดได้ว่ามีสาร
ก็เลยจอดรถจักรยานยนต์แวะไปไหว้สารพระภูมิ
หน้าหมู่บ้านหน่อยซึ่งปกติเป็นทางผ่านอยู่แล้ว

พอลงจากรถจักรยานยนต์เสียบกุญแจทิ้งไว้

เดียวแป๊บเดียวด้วยคิดแบบนั้น
ซึ่งขณะที่กำลังจุดทูบไหว้สารจู่
ได้ยินเสียงคนสตาร์ทรถ
เสียงสตาร์ทรถให้คุ้นมากเลย
รถฉันนี่นะ รถฉันนี่นะ
หันไปจริงสิ่งที่สงสัยจริง
เพราะว่าพบคนร้ายเป็นชายบอกว่าอายุไม่น่าจะเกินห้าสิบปี
กำลังคร่อมรถจักรยานยนต์ของตัวเองอยู่
และหลังจากนั้นตาต่อตาประสานกัน

เพราะว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปต่อหน้าต่อตา
แล้วที่ตะก้าหน้ารถมีทรัพย์สินอื่นด้วยนะคะ
มีกระเป๋าสตางค์มีโทรศัพท์มือถืออยู่ด้วยหนึ่งเครื่อง
ในกระเป๋ามีเงินสด หนึ่งพัน บาท
เขาบอกว่าเสียดายก็คือบัตรต่างที่อยู่ในกระเป๋า
มีเยอะแยะเป็นเอกสารสำคัญ
แต่ทีนี้ช่วงเวลาสองทุ่มของวันเดียวกัน ครับ
ในขณะที่กำลังตามหาอยู่ใจไม่ค่อยดีไงคะ

ปรากฏว่าคนร้ายนำรถจักรยานยนต์
มาจอดคืนไว้ที่หน้าศาล
นี่จุดที่เอาไปเลยนะซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุ
สภาพเขาบอกว่าสภาพเรียบร้อยเลยนะคะ
ไม่มีการล้มไม่มีการหักใดและทรัพย์สินต่าง
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินอยู่
เงินในนั้นก็ครบ บัตรก็ครบ โทรศัพท์มือถือก็อยู่ มาครบ
คาดว่าคนร้ายน่าจะกลัวความผิดนะคะ
ซึ่งแม้ว่าจะได้คืนนะคะคุณสำรวยนี่บอกว่า
ยังไงฉันก็จะต้องแจ้งความ
ก็ไปแจ้งความเอาไว้นะคะบอกว่าอยากจะให้ติดตาม
อยากจะให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มคนร้าย

ใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้ทำไมถึงเอามาคืน
ไปใช้แป๊บเดียวหรือเปล่าบอกมีธุระวันหนึ่ง
ธุระวันเดียวหรือมีความเรื่องความเชื่อนะ
นั่นสิเดี๋ยวต้องรอจับกลุ่มตัวได้ก่อนนะ